อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่อ่างทองคล้ายกันกับของคุณภาคภูมิเลยนะคะ
อันนี้เด็กโตขึ้นมาหน่อยเป็นเด็กวัยห้าขวบ
เพราะยังดีที่รายนี้ไม่ถึงแก่ชีวิตแต่ลักษณะคล้ายกันเลยก็คือ
ผู้ปกครองจอดรถเด็ก
คุณผู้ชมดูคลิปวิ่งลงมาก่อนเห็นไหมแล้ววิ่งออกไปเลย
นี่คือเด็กวิ่งชนรถเลยอะค่ะเพราะว่ารถเขาก็แบบเหมือนวนหาที่จอดช้าอยู่อะ
หงายเติ้งลงไปเลยค่ะเซเลยเหมือนกัน

ใช่เด็กเนี่ยเห็นไหมคะวิ่งแบบ

นี่ชนด้านข้างนะไม่ได้ไม่ได้เข้าด้านหน้าคือยังไม่ถึงขั้นตัดหน้า

เด็กผู้ชายที่เห็นในคลิปเนี่ยอายุน่าจะสักสี่ห้าขวบมากับผู้ปกครอง
ผู้ปกครองจอดรถปุ๊บอาการเดียวกันกับเหตุการณ์น้องมะลิเมื่อสักครู่เลย
น้องเปิดประตูลงมาก่อนผู้ปกครอง
เปิดประตูลงมาปุ๊บก็รีบวิ่งลงจากรถเลยวิ่งตรงพุ่งออกไปเลยค่ะ
แล้วก็เป็นจังหวะที่รถเก่งเขากำลังพยายามจะวนหาที่จอดอยู่ในลานจอดรถขับมาพอดี
น้องก็เลยวิ่งพุ่งชนอย่างแรง
เพราะดีจริงนะคะน้องเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง
รถเข้ามาไม่เร็วด้วยนะ มีผู้ปกครองเข้ามาซื้อของด้านในร้าน แล้วก็มีบุตรหลานปล่อยบุตรหลานเนี่ยวิ่งกลับไปที่รถคนเดียว
พอเด็กหยิบของเสร็จธุระจากรถก็วิ่งออกมาโดยที่ไม่ดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็มีความห่วงใยทุกท่านนะครับ ก็เลยอยากจะเตือนสติให้ดูแลบุตรหลานของท่านก็เลยเอาคลิปนี้ไปลงในเพจเรื่องเล่าข่าวทองเพื่อเตือนสติทุกท่านให้ดูแลบุตรหลานให้ดี
ถือเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์สำหรับผู้ปกครองพ่อแม่ทุกคนเลยนะคะ
ต้องดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดจริง
เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์เคราะหร้ายของน้องมะลิไปแล้ว
แล้วก็ไม่ใช่เด็กทุกคนจะโชคดีเหมือนเด็กผู้ชายคนนี้
เวลาเอาเด็กมาด้วยค่ะเราต้องไม่ให้เด็กลงก่อนเรานะ

คือถ้าปลดล็อกปุ๊บแล้วเด็กเปิดประตูได้อย่างน้อยคุณต้องคว้าไว้
หรือไม่ก็ต้องสอนลูกเลยว่าถ้าพ่อแม่ไม่ลงห้ามลงก่อน